มาดูกันต่อนะฮะช่องทางการลงทะเบียน
ในการรับการฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่เมื่อกี้คุณอาริยาพูดถึงเรื่องของแอปเป๋าตังค์ไปแล้ว
หลายคนโหลดแอปไว้แล้วลองกดเข้าไปดู

ใช่นี่เมื่อกี้ดิฉันลองกดเข้าไปดูในแอปเป่าตังค์เนี่ยนะคุณผู้ชม
มันจะมีปุ่มให้กดว่าเราอยากลงทะเบียน
พอกดไปปั๊บมันจะเด้งเข้าไปในหน้าเว็บ

นี่แหละค่ะคือช่องทางที่สองสำหรับคนกรุงเทพมหานคร
นี่ฮะหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้
แต่เมื่อเช้ามันอาจจะติดขัดมีปัญหาหน่อย

ตอนเช้าอาจจะวุ่นวายนิดนึง

เพราะว่าในเว็บไซต์มันเข้าได้ตอนเที่ยง

พอเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เลยว่า
การแสดงความประสงค์เข้ารับบริการฉีดวัคซีน
สำหรับประชาชนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
แล้วมันจะมีปุ่มให้กดแสดงความประสงค์
ปุ่มตรวจสอบข้อมูลนัดหมาย
คุณก็กดเข้าไปในปุ่มแสดงความประสงค์

พวกชื่อนามสกุลที่อยู่เลขหลังบัตรประชาชนอะไรแบบนี้
เราก็กรอกไปแล้วก็ลงเวลานัดหมายได้เลยนะคะ
นี่คือช่องทางที่สองเข้าไปในเว็บไซต์นี้
ใช่ค่ะเอ้าแล้วไม่มีสมาร์ทโฟนทำไงคุณสืบสกุล
ไม่มีโทรศัพท์ทำได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันลงทะเบียนได้หลายช่องทาง
สมมุตินะคุณในบ้านหลังหนึ่งมีสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียว
คนในบ้านนั้นสามารถลงให้กับทุกคนในบ้านก็ได้
หรือถ้าบ้านหลังนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนเลยสักคนเดียว
ตรงนี้ค่ะที่ร้านสะดวกซื้อนะจะเป็นจุดรับลงทะเบียน
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งตอนเช้าจนถึงหกโมงเย็น

เขาเริ่มรับลงทะเบียนกันตั้งแต่เวลาเที่ยงตรง
ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อต่าง
ที่คุณอริยาว่าไปนะฮะโดยเฉพาะเซเว่นอีเลฟเว่น สามพันสามร้อยสิบสี่ สาขาทั่วกรุงเทพ
ให้คุณเอาสองสิ่งสำคัญไปก็คือหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชน
และสองโทรศัพท์มือถือที่สามารถที่จะบอกเบอร์ติดต่อกับ

ใช่คือต้องบอกนะว่าโทรศัพท์มือถือที่เอาไป
อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาร์ทโฟนแล้วให้ได้ติดต่อได้ก็พอนะคะ
หลังจากนั้นพนักงานจะช่วยลงทะเบียนผ่านทางไทยร่วมใจให้
คุณก็บอกพนักงานไปเลยเกี่ยวกับข้อมูลวันเวลา
สถานที่ที่คุณจะฉีดวัคซีนอันนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ ครับ
ส่วนสถานที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า จุด
เดี๋ยวขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูนะ
ยี่สิบห้า จุด ห้างร้านต่างๆนะฮะที่ก่อนหน้านั้นกรุงเทพมหานคร
ร่วมกับทางหอการค้าไทยทางผู้ประกอบการต่างในการจัดให้นะครับ
แล้วก็อีกจุดที่สำคัญจุดหนึ่งที่ตอนนี้คนไปฉีดกันเยอะ
แต่ว่าเป็นในส่วนของพนักงานขนส่งสาธารณะก่อนนะครับ
นั่นก็คือที่สถานีกลางบางซื่อ
และหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปหรือว่ากลางเดือนหน้านี้
เปิดให้กับประชาชนในการเข้าไปรับการฉีดวัคซีนที่นั่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแต่พูดถึงที่สถานีกลางบางซื่อ
เอาจริงนะคุณผู้ชมเขาระบบการจัดการดีถือว่าดีมาก
เพราะว่าจากข้อมูลที่เปิดมาไม่กี่วัน

คือหมายถึงเดินไปแล้วก็ไปขอลงทะเบียนได้ฉีดในวันนั้นเลย

สถานที่รับรองผู้ที่มาฉีดได้ดี
เมื่อวานคุณอนุทินแล้วก็คุณศักดิ์สยาม
ก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุขกับรัฐมนตรีคมนาคม

ใช่ค่ะดังนั้นข้อมูลที่ดิฉันเล่ามา
ใครสงสัยว่าเอ๊ะฟังตรงไหนไม่ทันจะสอบถาม
โทรได้เลยนะคะที่สายด่วน๑๕
อันนี้เป็นการร่วมมือกันของเครือข่ายมือถือทั่วประเทศนะคะ